อีกหนึ่งประเด็นวันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับจานนี่อินฟานติโนนะคะ
เป็นประธานฟีฟ่าคนใหม่ สดๆร้อนๆ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
กว่าจะมาถึงจุดนี้เขาผ่านอะไรมาบ้างไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
และที่สำคัญนโยบายฟีฟ่าหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
จานนี่ อินฟานติโนหรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่าจอห์นเบบี้
ได้รับเลือกเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานฟีฟ่าคนใหม่
ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งร้อยสิบห้า เสียงจาก สองร้อยเจ็ด ชาติสมาชิก
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ประธานฟีฟ่าเชื้อสายสวิตเซอร์แลนด์อิตาเลียน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้า

ประธานฟีฟ่าคนก่อนที่โดนแบนจากกรณีทุจริต

และเข้าทำงานกับยูฟ่าตั้งแต่ปี สองพัน
ในฐานะทนายความและเลขาธิการทั่วไป
ของมหาวิทยาลัยเนอร์ชาแตล

ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการด้านกิจการกฎหมาย
และใบอนุญาตสโมสรที่เป็นสมาชิกยูฟ่า
ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการทั่วไปของยูฟ่า

และได้ทำงานร่วมกับมิเชล พลาตินีในเวลานั้น
อินฟานติโนสามารถสื่อสารได้ถึง ห้า ภาษา
ได้แก่อิตาเลียน เยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ และสเปน

คือ หนึ่ง การเพิ่มทีมรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลก
จากเดิม สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบ ทีม
ฟุตบอลโลกทั่วทวีปโดยให้แต่ละสมาพันธ์เสนอตัว
ไม่ใช่หนึ่งหรือสองชาติรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเหมือนที่ผ่านมา
และ สาม เพิ่มเงินสนับสนุนพัฒนาวงการฟุตบอลในประเทศต่างๆ
จาก สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คงต้องดูกันว่าตลอด สี่ ปีนับจากนี้
วงการฟุตบอลทั่วโลกจะได้รับความเปลี่ยนแปลง
มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือไม่
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน